กำลังเป็นที่พูดถึงกันมากในโซเชียล

ใช้คุณสัยใช้วิชาทางศัยศาสตร์
ไปรักษาคนที่ไปรักษากับเขาที่แบบว่า
มีเคราะห์โชคไม่ดีมีรางร้ายมีของเข้าอะไรแบบนี้

วิธีการคือก็เอามือล้วงเข้าไปในร่มผ้าผู้หญิง
จับหน้าอกบ้างล้วงเลยไปถึงอวัยวะเพศบ้าง

แต่คนที่ดูแล้วมันไม่สบายใจแบบเอ๊ะมันวิธีการนี้มันจริงหรือเปล่า

คนที่ไปทำพิธีเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเหรอคะ?
นั่นสิส่วนใหญ่ที่ภาพที่เห็นมีแต่ผู้หญิงนะ
ผู้ชายก็มีแต่ว่าส่วนน้อย
แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง

เป็นหมอผีรักษาคุณสัย
แล้วก็มีหญิงสาวไปรักษาในการไล่คุณสัยออกจากตัวเขา
แล้วก็เอามือล้วงไปตามร่างกายของผู้หญิง
เป่าคาถาบริกรรมคาถาอะไรต่างนานานะฮะ
คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปคนก็พูดถึงกันเยอะทีเดียวนะครับ
คลิปนี้ทีมข่าวเราทราบแล้วเห็นแล้วตรวจสอบแล้วพบว่า
หมอผีคนนี้ชื่อจริงคือนายสายยนต์สังทองอายุสี่สิบสามปี
เป็นหมอศัยศาสตร์คนนี้แหละนะ
เขาก็เปิดเผยกับสื่อแขนงหนึ่งบอกว่าเขาเนี่ยนะ
รักษาแนวศัยศาสตร์แบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
นี่เป็นภาพโปรไฟล์เฟซบุ๊คเขา
ภาพที่เห็นในคลิปต่างมันคือการอาบน้ำมนต์
แล้วก็เอามีดเป็นมีดหมอไปจี้ตามศีรษะแขนขาลำตัว
แล้วก็ใช้นิ้วมือขูดไปตามเส้นตามกล้ามเนื้อ
เพื่อเป็นการเรียกคุณสัยไล่คุณสัยให้ออกจากร่างกายคน
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
ไม่ได้รักษาแค่ผู้หญิงผู้ชายก็มีหมอผีเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
สำหรับปูมหลังของนายสายนหรือหมอผีคนนี้
อาชีพเดิมเขาเนี่ยก็รับจ้างทั่วไปแล้วฮะ
นี่คนนี้นะฮะต่อมาเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุอย่างหนักสามครั้ง
เอาชีวิตรอดมาได้ก็เลยมาตามหาความจริงว่า

แล้วก็มีหมอดูบอกว่าเขามีองค์ทำให้รอดตายมาสามครั้ง

มีองค์อะไรบางอย่างในตัวเขาปกปักรักษาเขาอยู่นะ
ติดตามไปเรียนศัยศาสตร์กับหมอศัยศาสตร์คนนั้น
และทำให้มีความรู้เรื่องของการรักษาโดยใช้ศัยศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
แล้วก็การใช้นิ้วมือฝ่ามือเนี่ยนะ
คำล้วงหน้าอกล้วงอวัยวะเพศของคนไข้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
รักษาแบบเดียวกันนะผู้ชายก็ทำผู้หญิงก็ทำนะ
ค่าครูเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยสามสิบสองบาทเท่านั้นนะฮะ
หมอผีคนนี้ยังพูดตัดเพาะหลังจากเห็นคลิปที่มันถูกแชร์ไป
แล้วก็คนเนี่ยเข้าไปกระหน่ำวิจารณ์เขาเยอะโจมตีเขาเยอะ
ทั้งที่ไม่รู้ความจริงเขาบอกว่าคนที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ฟังความข้างเดียวนะฮะ
ซึ่งคนไข้ที่ไปรักษากับเขาป่วยเป็นโรคที่หมอรักษาไม่หาย
แต่ตัวเขาเองรักษาได้อะไรบ้างอะ
ปวดข้อปวดกระดูกเดินไม่ได้เป็นหอบหืดโรคต่างมากมาย
บอกหมอรักษาไม่ได้แต่เขารักษาหาย
เป็นการรักษาด้วยการใช้พลังในการควักเอาคุณสัย
แล้วก็สิ่งเลวร้ายออกไปจากร่างกายของคนป่วย
หลายคนรักษาหายแล้วกลับมาตอบแทนให้เงินให้ทองเยอะแยะมากมายก็มี
ยืนยันยืนยันว่าวิธีการรักษาอันนี้เป็นเรื่องจริง
แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นความเชื่อสู่บุคคล
ส่วนเรื่องข่าวว่าเขาไปหลอกคมคืนผู้หญิงเขายืนยันว่าไม่เป็นความจริง
อันนี้ผู้ชายเห็นไหมก็รักษาก็มีเขาว่าอย่างนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้ใช้วิธีการรักษาเนี่ย
แค่ที่หน้าอกหรืออวัยวะเพศอย่างเดียว

เขาก็ลูบไปทั้งหัวนั่นแหละ หัวก็ลูบไปเอามือกดเส้นกันไปนะฮะเขาบอกว่าที่ที่บอกข่มขืนไม่จริงนะขณะที่แม่ของนายสาย
ยนญาติญาติก็บอกว่าที่เขาทำอยู่ไม่ได้เป็นการกระทำอนาจารย์อย่างที่หลายคนเข้าใจเพราะเป็นเพียงการรักษาคนป่วยด้วยคุณสัยที่
โดยการใช้ฝ่ามือกับมีดหมอขูดลีดสิ่งไม่ดีออกไป
รวมทั้งทำน้ำมนต์ปลุกเสกมาให้กับคนป่วยได้ดื่ม

ที่ผ่านมามีคนรักษาหายจำนวนมาก
แล้วไม่เคยมีเรื่องไปการแจ้งคงแจ้งความอาณาจารย์อะไรเลย

พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ถ้ามีคนที่ไปรักษาแบบนี้แล้วเสียหาย

ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกล่วงละเมิดถูกอะไร

กับตำรวจทองที่รวบรวมหลักฐานมา
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะฮะ
ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายไม่ยินยอม
การกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายอาณาจารย์ครับ

เจ็ดสิบแปด หรือว่าผู้เสียหายอายุยังไม่ถึง สิบห้า ปี

มันคือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อย

สำหรับการรักษาโรคด้วยทางศัยศาสตร์

แฝงเข้าไปในตัวของมิจฉาชีพก็มี

เพื่อไปหลอกลวงทำให้เกิดคนหลงเชื่อ

หรือถ้าเกิดว่าคนทำ

ผ่านการโฆษณาเพื่อประโยชน์อื่นใดของตน
โดยตรงก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานช่อกงประชาชน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย

เอาเป็นว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองถูกหลอก

ใช่แต่ว่าถ้าใครที่เชื่อแล้วก็รู้สึกว่ามันคือการรักษา
มันก็หายอะไรแบบนี้ ก็แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะคะ